การทำลวดสปริงในงานดอกไม้ไหวทองเหลือง

เริ่มด้วยการสอดลวดทองเหลืองเข้าไปในรูเข็ม

กดให้แน่นเพื่อที่จะพัน

ใช้ความพิถีพิถันในการพันลวดให้มีลักษณะเป็นแนวตรงแน่นต่อติดกันไปเรื่อย
ความพิถีพิถันในการพันลวดให้มีลักษณะเป็นแนวตรงแน่น
ต่อติดกันไปเรื่อย
ใช้มือรูดติดให้แน่น
จนสุดขนาดความยาวของตัวเข็ม

แล้วก็ใช้กันไกลตัดลวดและแกะลวดที่อยู่ในรูเข็มออก